ค่ะมาดูต่อกันที่ข่าวที่น่ายินดีของวงการนางแบบนางเอกนักแสดงไทยกันหน่อยดีกว่า
เพราะว่าเธอคนนี้เป็นมาครบสูตรแล้วนั่นเองนะคะ
สำหรับแพนเค้กเขมมะนิดบอกเลยว่าตอนนี้ยืนหนึ่งแดนมังกรสุดๆค่ะ ปั๊วมาก
ขนาดความสวยความเลิศความปังจริงเพราะว่าเธอไปเดินแบบในชุดฟินาเล่ที่เมืองจีนนะคะ
ฟีดแบ็คชื่นชมแบบล้นหลามมากเพราะว่าทุกท่วงท่าสง่าสมดีกรีตัวท็อปนางแบบไทยสมแล้วที่เธอเป็นไทยซูเปอร์โมเดลสองพันสี่นะคะ
แต่กว่าจะปั๊วจะปังขนาดนี้แพนเค้กบอกเลยว่าซ้อมแล้วซ้อมอีกไม่ใช่ง่ายเลยนะคะ
ตอนแรกกังวลมากเหมือนกันค่ะว่าจะเดินจะเดินยังไงเพราะว่าเดินแล้วก็สะดุดจะใส่รองเท้าส้นสูงจะเดินแบบไหนแล้วทางมันไกลพยายามบอกตัวเองว่าอย่าอย่าสะดุดนะค่อยๆก้าวนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เอ๊ะเราจะเท้าเอวหรือว่าจะประมาณยังไงก็พยายามให้แบบ พยายามจะบอกตัวเองให้มีสติซ้อมอยู่หลังเวทีหลายรอบแต่คือตอนจริงมันก็มันก็ต้องแล้วแต่สถานการณ์ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็พยายามที่จะแบบสะบัดได้ ให้ให้ให้ได้เต็มที่
เธอก็ทำเต็มที่นะคะสร้างชื่อเสียงให้กับแฟนชาวไทยด้วยนะจ๊ะ
ส่วนเรื่องน้องหมาตัวโปรดของแพนเค้กที่เพิ่งตายไปนะแพนเค้กบอกเลยว่าน้องหมาเนี่ยอายุมากแล้วแต่ก็ไม่ทันเตรียมใจเหมือนกันเนาะจะจากกันไปอย่างกระทันหันนะคะเพราะเธอเนี่ยเป็นคนที่รักน้องหมามากๆเลยค่ะ
ลูกน่าจะเหมือนหัวใจวายเฉียบพลันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วไอ้น้องสองตัวก็เหมือนรู้ไงเขาก็จะแบบเขาก็ซึมไปเลยเขาก็หงอยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็บอกพี่บาวว่าพี่บาวไม่ต้องมาหา ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นแล้วก็ไม่ต้องมาเอาน้องไปไม่ต้องยุ่งอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะบอกแต่เขาก็ฝังเขาไว้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยู่ด้วยกัน
ถ้าใครได้ติดตามอินสตาแกรมของแพนเค้กบ่อยๆเนี่ยจะเห็นเลยนะคะ เพราะว่าจะมีกิจกรรมเล่นวิ่งเล่นกับน้องหมาในบ้านตลอดเลยค่ะ นะ